ชายพิการวัย แปดสิบสี่ ปีชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ยังคงมุ่งมั่นในการโยกรถสามล้อพระราชทาน
เดินทางมุ่งหน้ามายังกรุงเทพมหานคร
เพื่อเข้าสการะและแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมิน
ภูมิพลอดุลยเดชที่พระบรมมหาราชวังค่ะ
ล่าสุดนั้นเดินทางออกจากอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีแล้ว
รับว่าเหนื่อยแล้วก็อ่อนล้านะคะ
แต่ว่าจะอดทนให้ถึงที่สุด
ติดตามจากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

ที่ลุงปานเดินทางออกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
เพื่อไปถวายสักการะพระบรมศพ

ที่พระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร

ตอนนี้เดินทางมาหลายวันแล้วร่างกายก็เริ่มอ่อนล้า
แต่ว่าหัวใจของมันเองก็ยังสู้ครับ

หกโมงเช้าวันนี้ลุงปานหมื่นโยชน์
อายุ แปดสิบสี่ ปี ชาวนาจังหวัดบุรีรัมย์
ชายพิการทางร่างกาย ขาสองข้างไม่มีแรง

ออกเดินทางจากสนามกีฬามวกเหล็ก
อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
ลุงปานค่อยๆโยกรถสามล้อพระราชทานคู่ใจ

เหลือระยะทางอีก หนึ่งร้อย กิโลเมตร
จะถึงจุดหมายปลายทาง พระบรมมหาราชวัง
เพื่อถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
แสดงความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จากจังหวัดบุรีรัมย์ถึงจังหวัดสระบุรี
ระยะทาง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางมาแล้ว สี่ วัน
ลุงปานยอมรับเริ่มมีอาการอ่อนล้า
แต่หัวใจของลุงปานไม่เคยเหนื่อยล้าตาม

ที่จะได้ถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า ผมตั้งใจอย่างเต็มที่
ล้นฟ้าบนบุญคุณของเพิ่นถึงยังไงผมก็ต้องไปให้ฮอดเขาให้ถึง ถ้าไปว่าฮอดเขาว่าถึงก็เสียความตั้งใจของผม ดีก็สร้างทั่วก็สร้างเว้น
แต่ตายผมยังสิไปบ่ได้ คันมีชีวิตอยู่จังซี่จังจังไดผม

มีชาวบ้านในพื้นที่นำอาหาร

เพราะเป็นห่วงในเรื่องความปลอดภัย
ครับตอนนี้ลุงปานนะครับเดินทางมาถึงส
คนแล้วนะครับ ก็จะแวะ สักการะ พระบรมฉายาลักษณ์ครับ
ก่อนที่จะเดินทาง ไปกรุงเทพต่อไปครับ
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดสระบุรีครับ